ไปดำน้ำดูปากการังด้วยวิธี
แล้วก็เป็นคลิปนี้นะครับเป็นภาพเหตุการณ์ของการยื้อชีวิต
นี่แหละครับคือนาทีการยื้อชีวิตนะครับขณะที่
เจ้าหน้าที่พยายามปั๊มหัวใจนายวางซูฮออายุ สามสิบเจ็ด ปี สัญชาติเกาหลี โดยที่มีภรรยาเนี่ยร่ำไห้อยู่ข้างๆนะครับ
จากการสอบถามจนทราบว่าผู้เสียชีวิตได้เดินทางมาพร้อมกับนักท่องเที่ยว
คนอื่นรวมกว่าสิบคนโดยมากับเรือของบริษัทกีต้าทัวร์
จากนั้นนะครับได้ลงเล่นน้ำดูปากการังที่เกาะห้องอ่าวบิเละ
อุทยานแห่งชาติธานบกครณีจังหวัดกระบี่นะครับ
โดยใส่เสื้อชูชีพในการลอยตัวชมปาการังในระดับน้ำลึก สอง เมตร
จากนั้นเจ้าหน้าที่สังเกตเห็นนะครับว่าผู้ตายลอยแน่นิ่งในสภาพคว่ำหน้า
จึงรีบกระโดดน้ำลงไปดูก่อนที่จะนำตัวขึ้นมาที่ฝั่ง
ทำการปั๊มหัวใจแต่ก็พบว่าไม่มีอาการตอบสนอง
แล้วก็มีเลือดไหลที่จมูกนะครับ
ก็เลยต้องรีบนำขึ้นเรือส่งโรงพยาบาลกระบี่
แต่เสียชีวิตในเวลาต่อมาครับ
ส่วนสาเหตุคาดว่าน่าจะเกิดจากการสำลักน้ำ
แต่อย่างไรก็ตามเจ้าหน้าที่ก็จะได้ชนะสูตร
หาสาเหตุที่แท้จริงต่อไปครับ